ชาติไทยชุดใหญ่ครับยังฝึกซ้อมเป็นวันที่สองที่สนามฟุตบอลภายในโรงแรม
ระหว่างวันที่แปดถึงสิบห้าธันวาคมนะครับแปดพฤศจิกาถึงสิบห้าธันวาคม
เมื่อวานนี้ครับนรุนศรียานเกมมาริเอลทอมเบีย ชนะนันป้อมบุภาแล้วก็สุพรรณทองสงตามเข้ามาสมทบ
ทำให้มิรวรรณรายวัชหัวหน้าผู้ฝึกศรมีลูกทีมสิบห้าคนในการฝึกซ้อม
ก็เน้นเรื่องของการเล่นสมอร์ไซค์เกมนะครับรวมถึงจังหวะเกมลุกแล้วก็เกมรับ
รวมถึงการเล่นลูกนิ่งต่างนักเตะของบุรีรำแล้วก็เชียงรายจะเข้ามาสมทบในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
หลังจากจบเกมรอบชิงของเอฟเอครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ
ที่เล่นของ บี จี เอฟ ซี ที่อนุญาตให้พักเนื่องจากว่าเพิ่งจะแข่งขันฟุตบอลโตต้าลีกครับนัดชิง
ก็มีทางธิริพันธ์พ่วงจันทร์นะครับที่ติดโทษแบนในเกมนั้นก็จะเข้ามาซ้อมก่อน
แล้วก็เข้าแคมป์เนี่ยครบทั้ง ยี่สิบเจ็ด คนเมื่อไหร่รายวัชก็จะมีการฝึกซ้อมแล้วก็ทบทวนว่าจะตัดตัวให้เหลือ ยี่สิบสาม คนก่อน
ลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนต่อไปยังไงครับ
อีกหนึ่งรายการเป็นบอลหญิงอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ

ได้ประตูจากพัฒนันอุปชัยนะครับ

อ่อนสมัยรวมถึงศรีวิพาจันทรักษ์นะครับ
แล้วก็นัดที่สองเนี่ยทีมชาบาแก้วในรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
พบกับปากีสถานในวันพรุ่งนี้ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง
ที่สนามชนบุรีสเตดียมครับ